มาดูคดีนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคดีของสาวประเภทสองที่ชื่อว่าทีน่า
หรือว่าตอนนี้ที่ใครๆเรียกว่านายสรพงษ์อะค่ะ
ซึ่งชื่อนี้มาจากการที่เขาไปท้าทาย นะคะ อ่า
ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมของลูกค้าเนี่ยเป็นของปลอม
แล้วเอาปากกาไปขีดเขียนกระเป๋าของลูกค้าด้วยแล้วบอกว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยจำได้
ก็จะยอมเปลี่ยนชื่อเลยเป็นสรพงศ์แล้วก็ จะเลิกเป็นสาวประเภทสองครับ
ปรากฏลูกค้าก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่าพิสูจน์แล้วเป็นของจริง
แล้วเขาก็ดำเนินคดีด้วย นะคะทีน่าเนี่ยหลบหนี ฮะ
ไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลนะคะล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวแล้วค่ะ
อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นการจับกลุ่มตามหมายจับของศาลแขวงธนบุรี
ในคดียักยอกทรัพย์หรือทำให้เสียทรัพย์ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
บางว่าภาษีเจริญค่ะ คดีนี้ถ้าจำกันได้จะเป็นประเด็นร้อนเลย
เมื่อธันวาคมปีที่แล้วทีน่าแม่ค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนม
ขีดเขียนกระเป๋าแอร์เมสของลูกค้าแล้วบอกเป็นของปลอม
แล้วท้าบอกถ้าเป็นของจริงจะเลิกเป็นสาวประเภทสอง
แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์แล้วคืนเงินให้เจ้าของกระเป๋าสองล้าน
พอมีการเอากระเป๋าไปสวดตรวจสอบผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่านี่ของแท้
ทีน่าก็เลยโอนเงินค่ากระเป๋าสามล้านแปดแสนเอ่อสามแสนแปดหมื่น
คืนให้กับลูกค้าแต่ปรากฏลูกค้าไม่รับ
แล้วมอบหมายให้ทนายดำเนินคดีตามกฎหมายก็เลยนำมาสู่วันนี้ล่ะค่ะ
คดีนี้ไปจนถึงชั้นพิจารณาคดีแต่ทีน่าหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษา
สารออกหมายจับแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวในที่สุด
คือตำรวจเนี่ยสืบทราบจนรู้ว่าทีน่าหลบหนีมาอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้
ก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบจนสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุด
นำตัวส่งสารแขวงธนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะ นอกจากคดีนี้แล้วก็ยังมีผู้เสียหายหลายราย
เข้าแจ้งความดำเนินคดีนะคะเพราะว่าถูกโกงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
ซึ่งตำรวจก็ฝากด้วยว่าผู้เสียหายรายอื่นสามารถเข้าแจ้งความต่อตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ตามกฎหมายค่ะ